สิบสามนาฬิกาเก้านาทีที่นครพนมมีเหตุการณ์คนร้ายอุกอาจจริงๆคุณผู้ชมใช้ ปืนกระหน่ำยิง ค่ะ
เออ โอ้โฮ สิบหกนัดครับ ยิงใส่สารวัตรทหารเสียชีวิตคาป้อมเลยครับ ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหน้าป้อมยามมณฑลฐานบกที่ สองหนึ่งศูนย์ นครพนม
ค่ายพระยอดเมืองขวางเหตุเกิดห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ตำรวจสภ.เมืองนครพนมเนี่ยพอรับแจ้งเหตุก็ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลนครพนมครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนครพนมไปที่เกิดเหตุเลย
ไปเจอกับศพของสิบตรีวัชระอินาลาอายุ ยี่สิบเก้า ปี สิบตรีวัชระเนี่ยเป็นพลสารวัตรทหารมทบสองหนึ่งศูนย์นครพนมครับ
นี่ฮะที่คลุมร่างไว้สภาพศพนี่คือนอนหงายทั้งๆที่ยังสวมเครื่องแบบสารวัตรทหารอยู่เลย
เลือดท่วมตัวครับเพราะว่าเขาเนี่ยโดนอาวุธปืนยิงตามร่างกายต้องใช้คำว่าพรุนจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ สิบสองนัด โดนเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดตามตัวอีกสิบเอ็ดนัด
เสียชีวิตอยู่ข้างตู้ยามรักษาการครับ ในที่เกิดเหตุพิสูจน์หลักฐานยังเจอปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม สิบหก ปลอกครับ
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานเท่ากับว่าคนร้ายเนี่ยยิงไปสิบหกนัดยิงโดนคนตายสิบสองนัด
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาออกมาจากในค่ายทหารนี่แหละแล้วก็มาจอดรถคุยกับผู้ตายที่ยืนเข้าเวรอยู่
สักพักหนึ่งคนร้ายชักปืนมากระหน่ำยิงครับ ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายเป็นคนในหน่วยทหารนี่แหละ
แล้วก็รู้จักกับผู้ตายด้วย ล่าสุดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์นครพนมครับ
พลตรีสถาพรบุญชูประสานงานพลตำรวจตรีธนชาติ
ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ระดมทีมสืบสวนมาเลยลงพื้นที่เก็บหลักฐาน
แล้วก็ได้หลักฐานสำคัญจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุครับพบว่า
คนร้าย ใช้มอเตอร์ไซค์ ฮอนด้า เวฟ ร้อยสีน้ำเงินดำนะครับ
นี่มาแล้วฮะ ขี่มาขี่มาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
สวมหมวกกันน็อกครึ่งใบสีแดงครับไม่ได้ปิดบังใบหน้า
ใส่เสื้อสีดำกางเกงขายาวสีดำขี่รถออกมาจากค่าย
แล้วก็มาจอดรถคุยกับผู้ตายที่ยืนเข้าเวรอยู่ก่อนจะใช้ปืนกระหน่ำยิงเข้าไป
นี่แหละครับหลักฐานมัดตัวเลย แล้วคนร้ายเป็นใครตำรวจรู้ตัวแล้วนะ
ค่ะ ชื่อว่าสิบโทมานิตอายุยี่สิบเก้าปี
สิบโทมานิดเนี่ยเป็นเพื่อนผู้ตายอยู่ในค่ายนี่แหละแล้วก็มีบ้านอยู่ในค่ายด้วย
คาดว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างพูดคุยเจรจากับญาติสิบโทมานิต
ให้พามามอบตัว ปมสาเหตุตอนนี้ตำรวจมุ่งสอบสวนไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างสอบสวนสาเหตุว่ามาจากเรื่องใดส่วนศพผู้ตายเนี่ยทางตำรวจจะได้ส่งไปชันสูตร
เก็บหลักฐานที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นครับ
มีอัปเดตล่าสุดด้วยคุณผู้ชมฮะตำรวจสภ.เมืองนครพนม
ก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุ
เพื่อจะเสนอสารมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบสี่ อุดรธานี
ขออนุมัติออกหมายจับสิบโทมานิตที่เป็นคนก่อเหตุนะครับ